ส่วนสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นในช่วงของสถานการณ์โควิดหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเรียนออนไลน์นะฮะ
คือโรงเรียนเราก็ยังไปกันไม่ได้นั่นแหละนะครับ
ก็ยังต้องคุมเข้มเรื่องของโควิดสิบเก้าเอาให้ปลอดภัยกันก่อน
พอต้องเรียนออนไลน์แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือใช่ไหมฮะ
เขาก็มีอยู่หลายสูตรใช่ไหมอย่างเช่นไปรับใบงานรับการบ้านจากโรงเรียนผู้ปกครองไปรับให้เด็กมาทำที่บ้าน
ของที่มาส่งเนี่ยกลายเป็นเขียงฮะ เป็น เขียง ไม้สามอันท่านผู้ชมไป ดูนะครับ เออ ปวด ใจเนาะ ค่ะ
เพจนะครับ ดูนะครับ มันส่งอะไรมาให้เขียงสามอันพันเจ็ดกว่าๆนะครับ
พันแปดนะครับ ผมสั่งแท็บเล็ตให้ลูกเรียนหนังสือเรียนออนไลน์นะครับ
นี่ครับ จะให้ลูกเรียนยังไงเนี่ย
เขียงสามอันพันแปด แต่ความจริงแล้วคงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางเขียงที่เขามียี่ห้อยี่ห้อของเขาอยู่นะฮะ ค่ะ
คนที่เขาเป็นคนที่รับสั่งซื้อจัดหาแท็บเล็ตแล้วจะส่งมาให้กับลูกค้าเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปเอาเขียงจากไหนยังไงมาส่งให้เขานะครับ
นี่ฮะคือได้อันนี้มาแทนนะครับ
คือทางคุณพ่อท่านนี้เนี่ยบอกตั้งใจสั่งซื้อแท็บเล็ตจากเพจ
เพจหนึ่งเป็นเพจช้อปปิ้งออนไลน์นะฮะเอามาให้ลูกเรียนออนไลน์นะครับ
บาทได้เขียงไม้สามอันนะติดต่อไปยังเพจ
เพจก็ปิดหนีไปแล้วติดต่อไม่ได้นะ
ถามไปยังพนักงานส่งของของบริษัทเอกชนเขาก็บอกว่าโอ้โห
เขาก็มีหน้าที่แค่ส่งของอันนี้เขาก็ไม่เขาก็พูดถูกใช่ไหม
เข้าใจเขา เขาก็มีออเดอร์มาเขาก็เอามาส่งให้กับลูกค้า
ซึ่งก็มีลูกค้าหลายคนเนี่ยที่โดนแบบนี้อยู่เหมือนกัน
คือได้ของไม่ตรงกับที่สั่งนี่คุณกบนะฮะ
คุณพ่อนะฮะชื่อว่าคุณกบที่โพสต์คลิปนะครับ
บอกเพิ่งสั่งของออนไลน์จากเพจนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกก็โดนเลยครั้งแรกโดนซะแล้ว
เสียดายเงินก็ส่วนหนึ่งเสียใจที่สุดก็คือลูกสาวนี่แหละ
ลูกสาวตั้งตารออยากได้แท็บเล็ตมาเรียนออนไลน์

อยากได้มานานแล้วสุดท้ายเนี่ยโอ้โหพ่ออุตส่าห์สั่งซื้อให้ของมาส่ง
ก็ยังไม่ได้เนี่ยฮะได้เขียงมาสามอันเนี่ยฮะ
ลูกสาวเนี่ยตัวนิดเดียวหนูน้อยคนนี้ ที่แรกว่าจะเปิดก่อน
ต้องจ่ายตังค์ก่อนถึงเปิดได้ถูกไหมครับ ถูกต้องครับผมก็เลยโอนตังเข้าที่พี่ที่มาส่ง ก็คือเก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ยเหรอคะ

ก็โทรไปทางโน้นเขาก็บอกว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ส่งของให้ผมเนี่ย
สองเบอร์เนี้ยวันนี้มีลูกค้าโดนประมาณเจ็ดแปดลายแล้วนะพี่
เบอร์เดียวกันเลยเราบอกอย่างนี้ นี่ฮะโทรไปตามเบอร์โทรทุกอย่างที่เขาให้เอาไว้ก็ปิดมือถือหนีหมดเลย